หนึ่งหายเหมือนกันคือชาวบ้านขึ้นไปหาของป่าในป่านะครับ
แล้วก็หายไปสามคนทีนี้โอ้โหญาติเป็นห่วงมากเลย
ผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ออกค้นหา
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นข่าวดีว่าเจอทั้งสามคนรอดปลอดภัยคุณ ค่ะ
และหายข้ามคืนนะฮะเหตุการณ์นี้หายไปไม่นาน
เจ้าหน้าที่ทำงานรวดเร็วในการค้นหานะครับทีนี้ฮะ
กำนันตำบลสะพังนะฮะนายประดิษฐ์พงศะพังนะครับ
กำนันในพื้นที่ของชัยภูมิที่บ้านดอนหันเนี่ย
เขาได้รับแจ้งจากทางชาวบ้านบอกว่ามีชาวบ้านที่ขึ้นไปหาของป่าในป่าเนี่ย
หายไปทีนี้ก็ต้องมีการประดมอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างพุทธธรรมจุดอำเภอบ้านแท่นนะฮะ
กู้ภัยหนองเรือผู้นำชุมชนและก็ชาวบ้านดอนหันกว่าสามสิบนาย
วางแผนแล้วครับในการจัดตั้งทีมปูพรมออกติดตามค้นหาผู้สูญหายสามคน
หลงป่าบนภูเมงบ้านดอนหันที่ตำบลสะพังอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งถือว่าเป็นรอยต่อเชื่อมอำเภอหนองเรือของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
การได้รับแจ้งได้รับแจ้งว่าชาวบ้านหายไปสามคนสามคนนี้เป็นผู้ชายหนึ่ง
เป็นผู้หญิงสองนะฮะออกไปหาป่าตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่สิบเก้ากันยายนคือเมื่อวานนี้
จนกระทั่งสองทุ่มครึ่งคือยังไม่กลับบ้านเลยนะฮะญาติเป็นห่วง
ขอให้คนช่วยตามหาแล้วก็เนี่ยครับก็แจ้งกำนันกำนันก็เอามาโพสต์ไว้เลย
บอกว่าได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่อานนท์แล้วผู้ใหญ่อานนท์เนี่ยอธิบายคนที่ศูนย์หายไปแบบนี้นะฮะ
ศูนย์หายไปคนที่เป็นชายชื่อคุณลุงสมัยชาติประสงค์อายุหกสิบเอ็ดปี
ส่วนคุณป้าอีกสองท่านนะฮะก็คือป้าเกรดชาติประสงค์อายุหกสิบปี
แล้วก็คุณป้าคำทิ้งสะอาดดีอายุหกสิบหกปีนะครับทั้งสามคนเนี่ย
ขึ้นไปเก็บเห็ดบนภูเมงบ้านดอนหันตั้งแต่แปดโมงเช้าของเมื่อวานนี้
คือจริงนะคุณขึ้นไปหกคนนะครับแต่ทีนี้สามคนนี้หลง
อีกสามคนลงมาได้ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบว่าหลงกันพัดหลงกัน
กระทั่งกลางค่ำกลางคืนยังไม่กลับบ้านก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากอาสาเนี่ยแหละครับ
ต่อมามันมีสัญญาณวิทยุแจ้งจากทีมค้นหานะคุณนะ แจ้งข่าวดีครับ
บอกว่าพบผู้สูญหายทั้งสามคนแล้วอยู่ในสภาพอิดโรย
นั่งพักเหนื่อยอยู่ข้างกอไผ่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้เร่งปฐมพยาบาล
นำน้ำนำอาหารมาให้พอประทังชีวิตให้มีแรงก่อนคุณ
ประคองลงมาจากภูเขานี่คุณลุงกับคุณป้าทั้งสองนะฮะ
คุณลุงคนหนึ่งคุณป้าสองคนนะครับประคองลงมาอย่างทุลักทุเลคุณเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ก่อนหน้านั้นมันมีฝนตกหนักสะสมหลายวันทำให้พื้นดินบนภูเขาเนี่ยลื่นไปหมดเลยนะครับ
กว่าจะลงมาได้ก็ค่ำแล้วนะฮะ โดยคุณลุงสมัยชาติประสงค์นะฮะ
คุณลุงที่ศูนย์หายเนี่ยโอ้โหดีใจคุณคุณลุงเนี่ยบอกดีใจมากนะฮะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับว่าศูนย์หายและพัดหลงกันยังไง
คุณผู้ชมฮะฟังเสียงคุณลุงแต่ว่ารอบข้างเสียงคุณลุงนะคุณนะ
คือชาวบ้านที่เขาดีใจและพูดกันเจี๊ยวเจ้าเลยบอกว่าดีใจดีใจที่เจอสามคนนี้แล้วนะครับ
ไปที่ไหนไม่ถูกเลยครับ ไม่รู้จะไปที่ไหน แล้ว มองมองขึ้นฟ้ากับบ่บ่บ่รู้จักเลยครับ ไม่เห็นดวงตะเวนเลยครับ
เดินไปทางไหนก็ ไม่มีที่จะลงเลยครับ เดินวน
จะมีพอไปช่วยเหลือเขาแล้วไปไปช่วย
โอ้โหได้ยินเสียงคุณลุงสมัยไหมฮะเล่าไปก็ตื่นเต้นไปผมไม่ตาย
แล้วผลรอดแล้วนะฮะส่วนชาวบ้านข้างนะคุณนะ
รอบข้างก็ดีใจคุยกันอื้ออึงเลย
บอกว่าดีใจที่ชาวบ้านที่ตอนแรกหายไปมีการพบเจอแล้วนะครับ
คุณลุงบอกโอ้โหมองไปท้องฟ้านะคุณตอนนั้นเนี่ย
ที่ชี้ไปท้องฟ้าไม่รู้ทิศทางจริง
พยายามพากันเดินแล้วนะเดินกันสามคน
เดินไปเดินมาเอาวนกลับมาที่เดิม
พอเห็นแสงไฟจากเจ้าหน้าที่สาดส่องมา
คุณลุงบอกดีใจรอดตายแล้วแล้วก็รอดจริงนะคุณนะ
นี่ครับเจ้าหน้าที่พาผู้สูญหายลงมาจากภูเมงได้สำเร็จนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็ดีใจไปด้วยพากันปรบมือให้กำลังใจ

ที่สามารถนำคุณลุงคุณป้าทั้งสามรายลงมากลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะฮะ

นี่พี่เจ้าหน้าที่นะก็บีบนวดแข้งนวดขานะ
ผู้ใหญ่กำนันก็นวดแกล้งนวดขาคุณลุงซะหน่อยนะครับ
ช่วงนี้มีข่าวเรื่องของการพัดหลงไปในป่าเนี่ยโอ้หลายเคสหลายกรณีนะคุณนะ
แทบทุกวันนะคะมีทั้งที่หาเจอแล้วก็ยังหาตัวไม่เจออยู่ด้วย
แต่อันนี้คือถือว่าโชคดีนะอย่างน้อยที่หาตัวเจอทั้งสามคนนะคะ ครับ